ไปกินทุเรียนแบบลักชูลูกผู้ดีเขากินทุเรียนแบบนี้ทุเรียนปิดทอง
ทุเรียนหน้าทอง ใช้คำนี้ได้ไหมอะ เดี๋ยวนะ
เคยได้ยินแต่ทุเรียนหมอนทอง แต่อันนี้ทุเรียนหน้าทองค่ะคุณ
ทุเรียนหมอนทองไม่พอต้องแปะทองไปด้วย
เสริมสิริมงคลหรือยังไงไม่แน่ใจ ปิดทองแล้วฝังลูกนิมิตด้วยเลย
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นงานที่วัดค่ะอันนั้นโอ้โหลูกนิมิตค่ะคุณไม่ต้องฝังลงไป
นี่ทุเรียนนะคะมาที่ร้านทุเรียนปะชะดะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณกุศุมาใจศรีเขาต่อยอดการขายทุเรียนหมอนทอง
ด้วยการแปะแผ่นทองแบบนี้ลงไปบนเนื้อทุเรียน
แล้วแปะแบบทั้งลูก แปะแบบเยอะมากคือต้องบอกงี้
บางคนบางคนบอกว่าแปะท้องเข้าไปแล้วจะกินยังไง
คือทองที่เขาใช้แปะลงบนอาหารเนี่ยค่ะ
คือแปะเพิ่มความปังแล้วให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นหูเม็ดลีบนิดเดียวเองเม็ดลีบ
ที่เหลือคือเนื้อทั้งนั้น เนื้อเยอะมากแน่นมากนะคะ
ลูกค้าหลายคนก็เลยสนอกสนใจ
คุณกุศุมาเล่าให้ฟังว่าเธอประกอบอาชีพเป็นชาวสวนขายผลไม้
แล้วก็ขายทุเรียนขายมาหลายปีแล้ว
ซึ่งทางร้านเนี่ยเขารับประกันเนื้ออยู่แล้วถ้าไม่สุกหรือว่าไม่อร่อยอะไรอย่างนี้
เคลมได้เปลี่ยนได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วเขาก็เลยอยากจะยกระดับทุเรียนของเขาเพิ่มขึ้น
ก็เลยแปะทองเพิ่มมูลค่าไปเลย
คุณกุศุมาเนี่ยเขาเปิดรับออเดอร์ในสื่อโซเชียลต่างๆปรากฏว่าคุณค่ะได้รับผลตอบรับดีมาก
ซึ่งทุเรียนที่เขาขายเป็นทุเรียนทองคำเนี่ยนะเนี่ยนะ
ขีดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท อุ้ยเลยเหรอ อุ้ย คุณผู้ ชมคน ไหน แต่เขาแกะแล้วด้วยไง แบบแกะ แล้วแล้วก็แบบแปะทองด้วย ขีดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอาง่ายๆมันเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยนั่นแหละวะอุ้ย อุ้ย ขีดละ นะ เอ อ อะ ผมว่านะ
เอาไปทำเป็นพวกของฟงของฝาก

เออมันเป็นทองเลยไง ใช่
เอาล่ะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะทานทุเรียนหมอนทองแบบปิดทองลักชูแบบนี้แบบพูดลากมากดี
ติดต่อสอบถามไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เราขึ้นไว้ร้านทุเรียนปะฉะดะปราจีนบุรีนะจ๊ะ
เขามีบริการส่งทั่วประเทศไทยจ้า
ไปลองกินดูเขาบอกว่ากินได้จริงนะ
มันกินได้จริงคือทองมันกินได้
ทองคำเปลวใช่ไหม

เขาบอกว่ากินได้เพราะทองมันไม่ได้ย่อยไม่ดูดซึมในระบบทางเดินอาหารของเรา
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เวลาทำอาหารเขาจะเอาทองไปแปะหรือว่า
คือพูดง่ายกินเข้าไปมันก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายอะไรหรอก
สุดท้ายมันก็จะย่อยสลายแล้วก็ออกมา
ออกมาทีนี้มันก็จะเป็นสีทอง

มันก็จะเป็นสีทองไปด้วย ผสมผสมอยู่ ผมพูดอะไรตอนนี้คุณผู้ชมกินข้าวอยู่เปล่าไม่รู้ แซวเล่นนะคุณผู้ชมนะ น่าจะใช่